เพื่อที่จะหวังผลักดันเศรษฐกิจให้ก้าวไกลหลังโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งสโมสรเลสเตอร์เองก็หวังว่าในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะทำสำเร็จในการลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ
หรือว่ามีแฮชแท็กที่ว่ายิ้มให้โลกให้โลกยิ้มซึ่งเป็นความร่วมมือของรัฐบาลและภาคเอกชน
ในการสนับสนุนมาตรการภาครัฐฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
พูดถึงความพร้อมของทีมก่อนเจอปีศาจแดงแมนยูว่าแม้ว่าจะมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนโดยเฉพาะกองหลังนะครับ
ซึ่งในวันนั้นนะครับก็ถือว่าตรงกับวันเกิดของนายอายวัฒน์ด้วยก็คือ ยี่สิบหก กรกฎาคม
เชื่อว่านักเตะจะสู้เต็มที่เพื่อเขาครับ
เสมอว่าเราอยากไปบอลยุโรปนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆเราก็ไปบอลยุโรปแล้วนะครับเราจบ อันดับที่แย่ที่สุดคืออันดับห้า ถ้าเกิดเรามีโชคหรือว่าเราเล่นได้ดีในแมตช์สุดท้ายแล้ว แล้วเราจบที่สี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนักเตะทุกคนก็อยากจะทำให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็ วันนั้นก็ น่าจะเป็นวันดีวันเกิดผมด้วย
ก็เลยอยากจะให้นักบอลสู้กันใช่เขาน่าจะทำให้ผม